มีหนุ่มพม่าคนนึงค่ะอายุประมาณสักสี่สิบปีนะคะ
เขาถูกในจ้างให้ออกจากงาน
เขาก็โกรธในจ้างมาเขาแขนเขาไปเอาอาวุธปืนลูกซองจากชาวบ้านคือไปขโมยมานะ
ขโมยปืนลูกซองขโมยลูกกระสุนมา
แล้วก็ย้อนกลับไปหาอดีตในจ้างถึงบ้าน
ไปถามหาอดีตในจ้างคนในบ้านบอกไม่อยู่
ก็โกรธเอาปืนลูกซองเนี่ยยิงขึ้นฟ้า
แล้วก็หนีไปเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปจับกลุ่มนะคะ
หลบอยู่ในวัดเจ้าหน้าที่ก็ไปปิดล้อมจับกลุ่ม
ไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามล้อมอยู่นะคะ

ตำรวจก็เจ็บไปสองรวมแล้วเป็นสามคนนะคะ
นี่แหละค่ะตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีค่ะ
ปิดล้อมวัดเลยนะคะนี่คือวัดเนินดินแดง

เพื่อจะจับกลุ่มชายชาวพม่าอายุสี่สิบปี
ชื่อว่านายธนัดสินใหม่

หลบอยู่ถือปืนลูกซอง

บุกไปยิงที่บ้านอดีตของนายจ้าง

คือตั้งใจจะไปหาอดีตในจ้างแหละ

คือมีเสียงปืนเป็นระยะนะคุณผู้ชม

ไฟส่องสว่างไม่เพียงพอแล้วก็มืดด้วย
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีเขาก็ปิดล้อมเอาไว้
ตรวจค้นในวัดแล้วก็เจอตัวในซอนี่แหละ

ตำรวจจับตัวได้พร้อมปืนลูกซอง
เครื่องกระสุนปืนอีกสิบเจ็ดนัด
นางสาวปัธมาสมภาพสิง
อายุยี่สิบแปดปีคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
ว่านายซอชาวพม่าคนนี้
เคยทำงานอยู่กับนายสมบัติโสภา
ซึ่งเป็นอาของคุณปรัฐมาเนี่ยนะคะ
แต่ถูกไล่ออกไปเดือนนึงได้แล้ว

แต่ว่านายจ้างเนี่ยนายสมบัติเนี่ยเขาไม่อยู่
เขาไปรับเหมาก่อสร้างที่ปากช่อง

เขาก็บอกไปว่าเดี๋ยวกลับมาคุยกันวันอื่น

ยิงปืนขึ้นฟ้าไปหลายนัดเพื่อขู่คนในบ้าน

เขาก็มาถามหาอาหนูแล้วเขาก็เอาปืนจี้เข้าไปในบ้าน
ไปหาแฟนหนูแล้วก็หนูก็เลยเดินออกไปที่แรก

นจริงหรอกหนูนึกว่าเป็นของเล่น ทีเนี้ยหนูก็ถาม
มีอะไรเขาก็ถามหาอาหนูนะเขาก็ถามว่าไอ้บัตรไปไหน

ไปอยู่ปากช่องไปเหมางานที่ปากช่องแล้วทีเนี้ย เขาก็เลยบอกว่านี่บอกเมีย

มาส่งลูกเขามาเรียนที่นี่ เออ แล้วทีนี้เขาก็ไม่ฟังเขาก็บอกว่ากูมีปืนนะ นี่ก็เลยเขาก็เลยใช้ปืนเขาอะยิงบนฟ้าที่แรกหนูนึกว่าของปลอมแล้วทีนี้แฟนหนูบอกไม่ใช่ของปลอมแล้วหนูมึงลูกซองเต็มตัวมันเลยมันแฝนลูกกับลูกลูกปืนอะเต็มไปหมดเลย

ภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
สะพายกระสุนปืนลูกซองไปหลายนัดเลย
ไปยืนอยู่หน้าบ้านในตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ตะโกนถามหานายสมบัติโสภาเป็นอดีตในจ้าง
ในบ้านเนี่ยมีนางสาวปัธมาสมภาพสิงอายุยี่สิบแปดปีอยู่กับสามี
มีแม่มีหลานเขาอยู่กันสี่คนนะคะ
พอได้ยินเสียงตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านนางสาวปัธมากับสามีก็ออกมาดู
ในซอใช้ปืนเนี่ยนะจ่อไปที่สามีของนางสาวปัธมานะ

แล้วก็ถามหานายสมบัติท่าทางการถามหาเนี่ยดูแบบโกรธฉุนเฉียวมาก
จนมีการเถียงกันไปมาด้วยนะ
แต่พอรู้ว่านายสมบัติไม่อยู่ไปรับเหมาก่อสร้างที่ปากช่อง
ในซอก็โมโหยิงปืนขึ้นฟ้าไปสองนัด
แล้วเดินออกจากหน้าบ้านยิงปืนขึ้นฟ้าไปอีก ห้าถึงหก นัด

ระหว่างนั้นเนี่ยนางสาวปัธมาก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ

หลังจากยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วนายซอก็เข้าไปหลบซ่อนตัว
อยู่ในวัดเนินดินแดงซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ
เมื่อตำรวจสพเมืองปราจินบุรีมาถึง

จนต้องเสริมกำลังกว่าสามสิบนายเข้าปิดล้อมวัดเอาไว้

ตั้งแต่พื้นที่ป่าช้าเจดีที่เก็บอัฐิ

ต่อมาในซอกระโดดข้ามกำแพงออกหลังวัด
ชาวบ้านที่รู้จักกันก็เลยเกลี้ยกล่อม

ซอเปิดฉากยิงใส่ทันทีครับ

เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว
ที่นายซอจะวิ่งหลบหนีไปทางประตูหน้าวัด
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มได้
พร้อมกับปืนลูกซองแบบพับฐานหนึ่งกระบอก
แล้วก็กระสุนปืนลูกซองอีกสิบเจ็ดนัด

กระสุนฝังในนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองปราจีนบุรีบาดเจ็บเล็กน้อย
จากเศษกระจกบาดตามร่างกายสองนาย
รถกระบะของตำรวจถูกยิงกระจกด้านซ้าย
และด้านขวาได้รับความเสียหาย
ขณะที่นายเฮงหลีแซ่หลิม
อายุเจ็ดสิบปีเจ้าของปืนลูกซอง

ไปแจ้งความที่สพเมืองปราจินบุรี
บอกว่าปืนลูกซองแล้วก็กระสุนทั้งหมด

แต่ว่านายซอเนี่ยขโมยไปก่อเหตุ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกประสาน
แก้วมหาสุริวงศ์ผู้กำกับการสภ.เมืองปราจีนบุรีบอกว่า
นายซอยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ว่าออกจากโรงพยาบาลได้พรุ่งนี้
ถ้าผู้ต้องหารับสารภาพก็จะทำตัวไป

แต่ว่าเบื้องต้นนะตอนนี้พนักงานสอบสวน
ก็แจ้งข้อหานะคะพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืน
ในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ อืม อ่านี่ไม่มีปืนยังไปขโมยเข้ามานะ